บุกเข้าไปจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุคมคืน
ผู้ช่วยพยาบาลสาวย่านประเวทช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ

ก่อนที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพของช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
โดยตำรวจชุดสืบสวนนครบาลสี่พร้อมด้วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยอรินทราชยี่สิบหก
นำกำลังเข้าปิดล้อมบริเวณโรงแรมบารอสซาภายในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่ง
ย่านบางพลีจังหวัดสมุทรประการ
เพื่อจับตัวนายธนพลนินพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาข่มขืนผู้ช่วยพยาบาลสาวย่านประเวศ

ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาขอพักอาศัยที่โรงแรมแห่งนี้

จนกระทั่งพบว่าคนร้ายเดินออกมาเพื่อเตรียมจะขึ้นรถที่จอดไว้
แต่เมื่อเจอกับตำรวจก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในห้อง
ก่อนจะมีการยิงปะทะกันกับตำรวจหลายนัด
ก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยหลังจากที่ใช้เวลาปิดล้อมอยู่นานหลายชั่วโมง
ซึ่งคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
ก่อนเข้าไปหลบหนีภายในห้องพักของโรงแรม
และพยายามเปิดฝ้าเพดานเพื่อหลบหนี
ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตค่ะ
มีเพียงคนร้ายที่มีแผลถลอกเล็กน้อยในการบุกเข้าจับกลุ่มตัว
หลังจากนี้ตำรวจจะนำตัวนายธนพลไปสอบสวนเพิ่มเติม
กองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลสี่
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
และเตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ครอบครองและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และอยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีการใช้สารเสพติดด้วยหรือไม่
เนื่องจากคนร้ายมีอาการคล้ายกับมึนเมา
โดยเตรียมประสานให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
แล้วก็เก็บพยานหลักฐานในห้องที่เกิดเหตุเพื่อประกอบสำนวน
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะตำรวจก็จะนำตัวนายธนพล
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในช่วงบ่าย
ก่อนนำตัวไปฝากขังตามขั้นตอนต่อไป